รื่องของรถฉุกเฉิน ครับ

ถ้าคุณผู้ชมเป็นรถฉุกเฉินคุณผู้ชมคิดยังไง

นี่ก็จอดติดไฟแดงอยู่นี้ครับ

เมื่อกี้กำลังฟังเพลงอยู่หายใจแวบไม่ไม่ฟู่เลยอะ ดีนะเกมเห็น เอาเอาทีละอันเลยนะ มอเตอร์ เออ

มันเป็นกล้องติดมอเตอร์ไซค์แบบสามร้อยหกสิบองศา

เห็นรอบด้านเห็นรอบด้านนั่นแหละครับ
มอเตอร์ไซค์สามคันจอดติดไฟไฟแดงอยู่
มีรถฉุกเฉินแล่นผ่านมาเร็วฟู้

แล้วอุ๊ย อุ๊ยเฮ่เออแต่ว่าเขาคงเขียนตกไปแหละ
ระบุข้อความบอกว่าสี่แยกเบาหน่อยก็ได้ครับพี่
ก่อนถึงเพชรบูรณห้าทุ่มกว่าแล้วมาแบบเงียบ
เอาล่ะคุณผู้ชมพูดถึงประเด็นเลยดีกว่า
ประเด็นเลยก็คือพอคลิปนี้นะครับ
โพสต์ลงไปเนี่ยคือเขาบอกเขาไม่ได้จะโจมตีอะไร
เพราะหลังจากโพสต์ไปมีคอมเมนต์มาประมาณว่า
ประโยคที่เราแบบว่าเราจะเห็นในข่าวที่รถรถขวารถฉุกเฉิน
ถ้าคนบนรถเป็นญาติคุณจะทำอย่างไร
คุณผู้ชมพอฟังแบบนี้หัวร้อนเปล่าหัวร้อนโกรธพี่มอเตอร์ไซค์เขาเปล่า
ลองฟังเขานะเออลองฟังเขาบ้าง
เขาบอกว่าเขาเข้าใจเพราะเขาเคยเป็นผู้ป่วยบนรถฉุกเฉินเหมือนกัน
แต่ที่โพสต์เพราะต้องการให้นึกถึงความปลอดภัยของผู้ร่วมใช้ถนน
ทุกชีวิตก็มีค่าเหมือนกันในทางกลับกัน
ถ้ารถแล่นมาแบบนี้แล้วเสียหลักมาชนพวกเขา
ชีวิตเขาไม่มีค่าเหรอเออเออจริงว่ะ
ใช่คือเป็นห่วงคนที่บาดเจ็บอยู่ในรถฉุกเฉิน
แต่คนที่อยู่บนท้องถนนเองอะ คือเขาเขาเข้าใจต่อนะ
เขาเข้าใจบอกต่อว่าเขาเข้าใจว่ารถฉุกเฉินมันไม่ต้องรอไฟแดงอันนี้เข้าใจ
แล้วพร้อมจะหลีกทางให้ แต่ไม่สามารถเปิดเสียงไซเลนตอนกลางคืน
อันนี้ก็เข้าใจอีกนะถ้าจะให้เข้าใจเข้าใจอีก
แต่ถ้าเป็นไปได้เวลาขับผ่านไฟแดงชะลอสักนิดได้ไหม
หรือถ้าไม่ชะลอกดแตรให้สัญญาณสักนิดได้ไหมลองฟังเขาบ้างครับ ทุกวินาทีมันมีค่าอะจริงครับ แล้วชีวิตเขามีค่าแล้วชีวิตพวกผมอะถ้าสมมติมันมีอะไรที่แบบเกิดมาแบบสมมติรถเขาลื่นมาแล้วมันมาโดนพวกผมเนี่ย แล้วพวกผมเป็นอะไรไปอะทุกอย่างมันจบเลยนะ ครอบครัวผมอะ พ่อแม่ผมอะเขาจะรู้สึกอะไรกันยังไงอะผมอยากให้คิดสองมุมครับ มันต้องปลอดภัยทั้งคนในรถและคน
ที่ใช้ทางร่วมกันด้วยครับ โอ้ฟังพี่เขาก็ได้คิดว่ะ ได้คิดนะ เออคุณผู้ชมอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้แช่งใครนะจะจะ เปรียบเทียบแบบให้ให้เห็นภาพ คือถ้าคิดว่าคือพี่เขาประมาณว่าถ้าคนบนรถ จะตายอะ ถ้าเขา ใช่ได้คิดตามเลย ค่ะ อา อืม ครับ
เหมือนกัน จริงว่ะ ใช่ แล้วยิ่งนำส่งโรงพยาบาลช้าไปอีก แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยรถคันนี้ฝ่าไฟแดงไป ไปชนคันอื่นอะ เออ อะ